เป็นเรื่องเป็นราวเยอะแยะให้ได้แบบ

ล่าสุดเห็นบอกว่ามีข่าวเมาส์ข่าวลือพี่แจ๊ค

คุณผู้ชมค่ะมันเป็นข่าวคราวเมื่อวานนะคะ

จัดประเด็นนี้เกิดขึ้นมานะคะ
ซึ่งเรื่องราวอย่างที่เชอรี่บอกไปค่ะ

นางเอกถังแตกไร้วินัย
เบิกเงินค่าตัวไปใช้หนี้พนันค่ะ
เรื่องราวดังกล่าวนะคะ
ก็มีการให้ข้อมูลมานะคะ

เนื่องจากคนใกล้ตัวติดหนี้พนันกองโตค่ะ
หนี้สินพรุงพลังงานนี้นะคะ

ก็คงไม่พอกินพอใช้หนี้ค่ะ
น้องนางเอกเลยตัดสินใจแอบ

ก่อนนะรับจ๊อปเนี่ยรับจ๊อปเนี่ย

มีคนสั่งจัดหามาว่าไป
มีคำว่าจัดหาด้วยนี่งานอะไรเนี่ยพี่แจ๊ค
งานก็อย่างที่เราทราบกันนะคุณผู้ชมค่ะ อ่าใช่ใช่ใช่ประมาณนั้น แต่มากกว่าทานข้าวคุณผู้ชม อันนี้เขาเล่ามานะคะ ก็ต้องบอกว่า เอาพูดเลยได้ไหมอันนั้นกินข้าวอย่างนี้เหรอ ประมาณนั้นเหรอ อ๋อ จ้ะ
ช่วงแรกขายดิบขายดีเป็นเทน้ำเทท่า

พี่ป้าลุงที่ไหนแกจะมีตังค์

แล้วก็คือใช้จ่ายไม่พอดีตัวคุณผู้ชมนะคะ
ท้ายที่สุดค่ะต้องวิ่งโร่ไปหาผู้ใหญ่ค่ะ
ขอเบิกเงินละครล่วงหน้า
ให้เอาไปใช้ก่อนคุณผู้ชมนะคะ
ซึ่งตามกฎจริงช่องจะต้องจ่ายค่าตัวเมื่อละครออนแอร์แล้ว
ส่วนใหญ่ออนไปประมาณสองเดือนหนุนดาราถึงจะได้เงินด้วยซ้ำ

เล่นเรื่องอะไรรู้ไหมบอกตอนนี้เลยไหม
ถ้าบอกชื่อเรื่องแล้วเขาเป็นนางเอกก็จบกันพอดี

ก็บอกให้ละกันที่ฉันสอบถามมาแล้วค่ะว่าเป็นใครที่ไหน

แต่ยังไม่จบเท่านั้นนะคุณผู้ชมทางผู้ใหญ่ทางช่องก็เลยตัดรำคาญ

ซึ่งหลายคนก็บอกว่าโอ๊ยสงสัยแบบเขาน้องเอาเบิกเงินไปช่วยคนหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ค่ะ

เพราะอย่างที่บอกไปนะคะคือเอาเงินไปช่วยการพนัน

แล้วก็เอาเงินนี้ที่เบิกไปก่อนไปช่วยเขาใช้หนี้พนัน
นะถ้าเกิดว่าไปช่วยยงช่วยญาติก็พอก็ดูจะเป็นคนดีนะ

ก็เขาบอกว่าก็ติดด้วยกัน
คือเรื่องเบิกเงินเรื่องติดพนันก็อาจจะเป็นเรื่องส่วนตัว
แต่ที่กองถ่ายเอือมระอาความไม่มีระเบียบวินัยในการทำงานค่ะ
บางวันก็ไม่ยอมแต่งหน้าทำผมตามที่กองกำหนดนะคะ
ขอเอาแบบที่ตัวเองพอใจ
เขาก็เลยปวดหัวกันทั้งกองเบิกเงินไปด้วย

เขาก็บ่นกันตุ๊บตับเลย

เขาก็อยากจะแต่งหน้าแบบนี้สไตล์นี้อะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ไม่แต่อย่างบางซีนป่วยแต่ขอปากแดงอย่างนี้

อนะคะแต่ว่านี่แหละค่ะก็คือที่เอามาเล่าสู่กันฟังก็คือว่า
ฝากเตือนเอาไว้นะคะว่าอย่าไปทำปัญหาให้กับใครเลย
เรามีหน้าที่อะไรเราก็ทำหน้าที่ของเรา
ให้มันจบสิ้นกันไปตามภารกิจที่ได้รับผิดชอบ
รวมไปถึงไม่ว่าจะเป็นดารานางเอกพระเอกอะไรก็ตาม
แต่อย่าไปยุ่งเลยนะคะเรื่องอบายมุก
ท้ายที่สุดแล้วมันก็จมลงเหวหมดเลย